มีเรื่องที่จะต้อง มาเตือนกันนะฮะก็เตือนผู้ที่ชอบขี่จักรยานยนต์
ขี่รถย้อนสอนทั้งหลายนะอย่าไปคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกนะครับ
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรังสิตนครนายก
แถวคลองเจ็ดนะครับมีคุณป้าท่านหนึ่งก็ขี่จั กรยานมา Yeah.
เนี่ยขี่มาตามทางแบบเนี้ยนะครับ ดูฮะ จักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมา ค่ะ
ชนโครมเขาเลย โอ้โห แม่ คือไม่รู้จะพูดยังไงนะเนี่ยนะ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วเขาบาดเจ็บหนักถึงขั้นเลือดคลั่งในสมองนะ ค่ะ
นี่เป็นรถจักรยานยนต์ที่วิ่งย้อนสอนแล้วก็ขี่มาเร็วด้วยนะครับ
พุ่งชนจักรยานที่ปั่นมาตามปกติบนถนนถนนรังสิตนครนายกนะครับ
รถจักรยานก็ล้มคว่ำเลยนะจักรยานยนต์ก็ล้มนะครับ
พอเกิดเหตุชนกันแล้วคนขี่รถจักรยานนอนหมดสติไปเลยนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ
ก่อนที่คนขี่จักรยานยนต์ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์จะมาช่วยกันนะครับ
นำตัวคนขี่จักรยานขึ้นมาบนฟุตบาททางเท้า แล้วก็มีคนเอาคลิปไปแชร์ในสังคมออนไลน์นะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณยังไม่ฟันธงข้อเท็จจริงโปรดใช้วิจารณญาณ
เราก็เลยตามข้อเท็จจริงให้ว่าเออตกลงคนมีสีไหมหนีไหม ใช่ค่ะอ่าได้รับผิดชอบอะไรไหมนะคะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
สอบถามเรื่องนี้เราไปเจอคนขี่จักรยานที่ถูกชนแล้วนะครับ
คือนางปรานีฉายวงนะวันนี้ก็อยู่ในสภาพที่บริเวณรอบดวงตาแล้วก็ลำคอยังมีรอยช้ำอยู่นะครับ
หน้าผากก็มีผ้าพันแผลติดเอาไว้นะครับ จักรยานตอนนี้ล้อหน้าบิดเบี้ยวตะแกรงหน้านี่ยุบไปเลยนี่ฮะ
อาการหนักเลยนะคุณป้าเนี่ย คุณป้าปรานีบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดวันจันทร์ที่ผ่านมาตอนนั้น อืม
ขี่รถจักรยานจากที่ทำงานจะกลับบ้านในชุมชนเคหะ ปั่นมาถึงบริเวณหน้าห้างแถวย่านคลองเจ็ด
รู้แค่ว่าปั่นมาถึงตรงนั้นคุณเขียนมาสอน แล้วป้าปรานีบอกไม่รู้อะไรอีกเลย ค่ะ
โอ้โหน็อกไปเลยอะ ใช่ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็คือ
มีคนเอามือมาตบที่แขน เหมือนกับตบเพื่อให้ตื่น ค่ะ
เธอก็สอบถามว่าเออเกิดอะไรขึ้น คนขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งตอนนั้นก็ยังอยู่ก็บอกว่า
ป้า ปั่นจักรยานมาชนรถจักรยานยนต์ผม นี่ ป้าปรานีบอกได้ยินเลยอย่างนี้เลย
ก่อนที่จะมีคนที่เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านแถวนั้นที่มาช่วยกันรุมกันพูดบอกว่า
พูดอย่างนี้ได้ยังไงคุณนั่นแหละขี่ย้อนสอนมาชนเขา
ถ้าคุณไม่ขี่ย้อนสอนมามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหม อืม
คนขี่จักรยานยนต์ถึงเงียบไป ถึงเงียบไม่พูดต่อ
หลังจากนั้นรถกู้ภัยก็มาถึงเธอก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อ่าซึ่งคุณป้าบอกว่าคนขี่จักรยานยนต์ก็นั่งไปในรถกู้ภัยด้วย
ตอนที่นำไปส่งโรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาล
หมอก็รักษาอาการบาดเจ็บพบว่าเลือดคลั่งในสมอง
หมอให้อยู่รอดูอาการที่โรงพยาบาลก่อน คนขี่รถจักรยานยนต์ก็บอกว่า
เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนเพราะว่ารีบ แล้วช่วงสายสายเขาก็ย้อนกลับมาดูอาการอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พูดเหมือนเดิม ว่าเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ รีบ
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย หายไปเลยนะครับเนี่ย
เราก็ไปดูพื้นที่เกิดเหตุมาด้วยว่าตรงจุดเนี้ยเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ย
นี่คุณวีรศักดิ์ก็ไปดูมานะครับ หลานของคุณป้าปรานีนะครับ
ได้ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดมาจนเจอนะครับเพื่อติดตามตัวคนขี่รถจักรยานยนต์
เพราะว่าหายไปแล้วพอไปดูให้เห็นชัดเจนเลยเนี่ยอ่า
คุณกิติศักดิ์ที่ไปดูมานะ ก็บอกว่าหลานบอกว่าพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
โอ้นี่คนชุมชนเดียวกันชื่อว่านายจารึกพิพักดีอายุห้าสิบสามปี
อ่าซึ่งคุณปรานีบอกว่าก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคิดว่าเป็นข่าวเคราะห์
แต่อยากให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบบ้างเพราะขณะนี้ค่ารักษาพยาบาล
เสียไปแล้วประมาณเจ็ดพันบาทซึ่งต้องออกเองเพราะว่าป้าปรานี
ไม่มีประกันสังคมเป็นเพียงลูกจ้างรายวันเท่านั้น เห็นตอนเขามาเรียก
เขาเรียกว่าสะกิดสะกิดไงบอกป้าป้าป้าอย่างเงี้ยป้าก็ลืมตามา
มันหน้าเขาแล้วป้าไม่รู้ว่าเขาชนไม่รู้อะไรทั้งสิ้นป้าก็ถามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นมันอะไรเนี่ย แล้วเขาบอกว่าก็ป้าแหละ
มาชนรถผมแล้วแล้วป้าก็เฉยเฉยแล้วคนก็พูดซ้อนขึ้นมา
เขาบอกก็คุณขับย้อนมาแบบนี้มันก็เกิดแบบนี้แหละ
เขาก็เลยเงียบไป เขาก็ป้าเป็นไงบ้าง บอกมันก็เจ็บอะสิ
มันจะเป็นอะไรล่ะมันเจ็บมันปวดไปหมดเนี่ยเออผมไปแล้วนะ
ผมรีบไปทำงานแค่นี้แล้วเขาก็ไม่มาอะไรเลย
คนขี่จักรยานยนต์นายจารึกพิภกิจ อายุห้าสิบสามปีนะ
ซึ่งเราก็เจอพี่สาวของเขานะครับที่คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ชื่อว่านางพรเพล เปิดเผยว่าน้องชายไม่ได้เป็นตำรวจตามเพจ
ที่มีการลงกันนะที่ว่าคนมีสีชนแล้วหนีอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ แต่เป็นรอปภของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่ชอบแต่งกายคล้ายตำรวจ

สอบถามน้องชายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
น้องชายยอมรับว่าขี่รถจักรยานยนต์ชนนางปรานีจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็มองไม่เห็น

หลังเกิดเหตุน้องชายที่ไม่ได้ไปแสดงไม่ได้ไปแสดงความรับผิดชอบเนี่ย
น้องชายบอกว่าเป็นเพราะไม่รู้ว่าจะติดต่อไปหาใคร
เคยเห็นหน้านางปรานีบ้างแต่ว่าอยู่คนละซอย
ตอนนี้น้องชายรู้เรื่องแล้วและพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็ไปเจรจากับหลานของนางปรานีแล้ว

แต่ว่าคือว่าก็ไม่ได้ตั้งใจคือต่างคนต่างมา
ยายอู๊ดแกมาคือรถมันจะ เติมน้ำมันแล้วเลี้ยวออกจากปั๊ม
ส่วนยายก็จะขี่จักรยานมาก็คือมองดูลักษณะก็น่าจะเฉียวหรือจะชนก็ไม่รู้
เพราะว่าในคลิปมันมันมองไม่ค่อยเห็น
ก็เขาก็เล่าอยู่แต่ตัวน้องชายไม่ค่อยได้รู้จักยายก็จำหน้ากันไม่ได้
มันก็เคยเห็นก็จริงแต่ว่าจำไม่ได้ว่าแกอยู่ตรงไหนช่วงไหน
แต่ว่าอย่างนี้เรารู้จักกันเราเห็นกันแต่ว่าน้องชายคือไม่รู้ว่าตัวยายก็จะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
มันก็เลยเหมือนกับไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ไปดูอย่างนี้
คือทำงานแต่เขาบอกว่าเขาก็ให้เบอร์ติดต่อไปแล้ว
ตัวเขาเองเขาไม่หนีอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่หนีแต่ทีนี้เขาไม่คิดว่าคืออาการยายจะเป็นเยอะ
คือคิดว่าจับแกขึ้นมาข้างนี้แล้วแกคงจะไม่เป็นอะไรมากก็เลยไปทำงาน
แต่หลังจากนั้นเราไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นตัวเขา
เราก็เรามองกลับกันก็เข้าใจว่าเออมันก็ต้องช่วยแต่ทีนี้ว่าเขาก็ช่วยเข้าข้างแล้วช่วยเรียกรถพยาบาลอะไรให้อย่างนี้แล้ว
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเดาใจกันไม่ถูก
จริงอยู่ว่าผิดโอเคก็ยอมรับว่าผิด
บอกว่าก็ไม่เห็นว่าเฉียวหรือชน
ครับ แต่ก็เต็มเต็มอะนี่ไงเอาให้เห็นอีกทีชนค่ะ ไม่ได้แค่เฉียวค่ะ โอ้มเลยแหละ นี่
ดีนะเขาไม่ถึงตายนะ ส่วนเรื่องคดีความนะครับเราสอบถามความคืบหน้าไปยังสภ.ใช่ ธัญบุรีจังหวัด
ทุมธานีแล้วนะครับตกลงทั้งสองฝ่ายนะฮะก็คือนายจารึกคนขี่จักรยานยนต์
กับนางปรานีคนขี่รถจักรยานก็เจรจายอมความกันนะครับ
นางปรานีก็ถอนแจ้งความไว้แล้วนะครับเพราะว่านายจารึกยินดีรับผิดชอบ
ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเสียหายทุกอย่าง
แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับคนชอบขี่รถย้อนสอน
ใช่ค่ะเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนเนี่ยมันก็นำมาซึ่งอุบัติเหตุ
บางคนเห็นว่าขี้เกียจไปกลับรถไกลไง
ย้อนสอนนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วอะไรแบบนี้นะคะมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิด